ไม่เคยปักปำลุงพลเลยนะ
จำได้นะว่าทุกครั้งที่แม่ให้สัมภาษณ
คือแม่ไม่เคยปักปั๊มลุงพลกับครอบครัวเขาเลย
คือมาหาแต่เฮาหรือเขาเอียงมาทางเฮา

แล้วก็ธุรกิจด้วงอย่างงี้นะคะ
พี่มันกลับมาดูว่าว่าจะ
ดูดักอย่างไร
วะนะให้ลูกเข้ามาเหยียบบ้าน๕ปี
ที่
แม่ของชมพู่ก็อยู่กับ
พลเขานั่นนะคะ อยู่ด้วยกันอย่างนี้ อืม สวัสดีคีมือผู้ใดเนี่ย ก็ บรรดา
ลูกเขาทั้งหมดนั่นแหละค่ะ พ่อคงโมโหอย่างนี้ค่ะ

ฝั่งนี้เขาจะรักกัน

ข้ามหนูที่ ข้าว่าตัดขาดพ่อตัดขาด
จังไหน ไม่ให้ลูกเข้ามาเหยียบบ้านห้าปีอย่างนี้นะคะแม่ของชมพู่กับ ทางป้าแตนนะคะ เขาก็อยู่ฝั่งเดียวกันเขาก็รักกันนะคะ ฝั่งนี้เขาจะรักกัน เป็นพี่น้อง ก็ฝั่งของพ่อของ ป้าแตน ลุงพล อืม อืม ส่วนอีก ฝั่งหนึ่ง

เขาเลี้ยง หนูเลี้ยงอะไรกันอืม

อ่าคือลุงพล
ทั้งลุงพลทั้ง ใหม่อะไร เขาไปกันทั้ง พวกเคยเขาแหละไป
ไปกันหลายคนแต่เวลารับ รับไอ้ค่าอะไรค่าไอ้พิธีกรค่านี่มากัน
ชายคนเล็กเขากระแตเขาเอาหมดคนเดียวก็เลย ขัดกันเลยนั่นกัน
วันที่มีเรื่องกันเขา เขาไปปรึกษากันไปคุยกันอยู่บ้านพ่อตาเขานั่นแหละ
ปรึกษากันแล้วก็ ไม่รู้กันยังไงแล้วเขาจะล้มโต๊ะใส่กันแล้วกัน

ดีหน่อยพ้นนี่พอตายบอกว่า ต่อไปห้าปีมึงจะไม่เพิ่ม

หั่นล่ะ บ่ได้มีปัญหากับทางพุ่นเด้

ล่ะ บ่ได้ว่าแพงไผ

บอกตรงเด้อถ้าเป็นชาวบ้านหรือคน

นินทากันอยู่จั่งซั้นแหละเว้าพื้นกันเป็นเรื่องธรรมดา
มันก็ไม่เชิงว่าความขัดแย้งหรอก
มันก็แค่งอนกันพี่น้องกัน
แต่ถามว่ามันจะเกี่ยวกับรุนแรง อ๋อมัน
มันไม่ใช่ถึงขั้นว่าจะมีเงินเป็นล้านหรืออะไร

มันแค่นิดหน่อยเหมือนพี่น้องปกติแหละ

พูดว่า เออทำไม มันทำกับ

ว่าวันนั้นคือเขา
ติแบบร้อนรนประมาณนี้นะครับ
กินเบียร์เข้าไปสองแก้ว

ค่ะ กับน้องชาย

สวัสดีจ้า